เหตุการณ์ครับ อันนี้ก็อุกอาจเหมือนกันครับ ลงใต้ไปที่เบตงที่ยะลากันหน่อยนะครับ เจ้าของผับเป็นคนมาเลเซีย ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กำลังจะไปทำงานที่ร้าน ปรากฏว่ามีคนตามมาขี่รถประกบแล้วยิงฮะ นี่คือภาพวงจรปิดหลักฐานครับ
ร่างคนเจ็บโอ้โหหมาตกใจเลยหมาวิ่งแตกตื่นเลยฮะ
คนก่อเหตุมันวนรถกลับไปทางเดิมครับ

คนเจ็บยังมีแรงพยุงตัวเองขึ้นมาได้นะ
ภาพตัดมาอีกมุมหนึ่งคนก่อเหตุกลับมาทางนี้ฮะ

ตอนแรกมาจากซอยด้านซ้ายเมื่อกี้ใช่ไหม

ไม่ได้กลับเลี้ยวขวากลับไปทางซอยแรกที่เขาเริ่มตาม
นี่คือภาพหลักฐานครับวงจรปิด
ถนนมงคลประจักษ์ครับเป็นนาทีที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบ
แล้วไปยิงเจ้าของผับเป็นคนมาเลเซียอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นผู้ชายนะครับ
ตำรวจเบตงครับไปตรวจสอบ

คนเจ็บมันล้มอยู่หน้าร้านขายยาที่เปิดไฟร้านอยู่พอดีเลย
พอเขาพยุงตัวเองขึ้นมาได้ก็ขอความช่วยเหลือ
ชาวบ้านเองก็ตกใจเห็นไหมคนเริ่มมาแล้ว
มอเตอร์ไซค์ก็เริ่มจอดชะลอดูแล้วนะครับ
คืออุกอาจเพราะว่านี่คือเขตเทศบาลเมืองเบตงครับ
อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับแล้วอยู่ริมถนนด้วย
ตรงจุดนี้เป็นย่านชุมชนมีร้านรวงต่าง
มีผับบาร์สถานบันเทิงโรงแรม

คนเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อยนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่ท้องสามนัด
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับหัวกระสุนเนี่ยไปเจออยู่หนึ่งหัว

และอีกหนึ่งหัวตกอยู่ที่ริมถนน
ใกล้กับจุดที่มอเตอร์ไซค์คนเจ็บนั้นล้ม
ถามว่าอ้าวแล้วเขามาอยู่ทำไมที่เบตง
คนเจ็บมีเมียเป็นคนไทยอยู่ที่อำเภอเบตงครับ
ถามชาวบ้านระแวกแถวนั้นบอกว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
แต่มีคนได้ยินเสียงดังปั้ง
เข้าใจว่าเสียงประทัดซะด้วยซ้ำตอนแรก ค่ะ
จนกระทั่งมีคนออกมาดูก็เลยรู้ว่าอ้าวมีคนถูกยิงแล้วล้ม
เห็นไหมฮะคือในชุมชนตรงนี้คือเงียบมาก
แล้วตรงนั้นน่ะเห็นไฟสว่างขนาดนั้น
ไม่รู้ว่าเป็นร้านค้าหรือเปล่าด้วยนะคุณคิง
นั่นคือร้านยา ร้านยาพอดีตรงที่เขาล้มอะนะ อ๋อเหรอคะใช่ไหม
ที่เล่าไปว่านั่นคือร้านยาแล้วเห็นไหมจะเริ่มมีคนออกมาแล้วเพราะตอนแรก
คนงงแล้วเนี่ย นึกว่าเสียงประทัดเอาไม่ใช่นี่คนโดนยิงนี่นา
แล้วคนก็เลยเริ่มมาช่วยกันนั่นแหละครับ

เห็นว่าข้อมูลเบาะแสคือมีคนร้ายเนี่ยไปดักซุ่มอยู่แถว

แล้วพอเขาออกจากบ้านปั๊บตามเลยฮะ
คนเจ็บกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปที่ร้านซึ่งเปิดเป็นบาร์
เขาตามมาเสร็จปั๊บแล้วยิงสามนัดแล้วหนีกลับไป
เห็นว่าพิกัดทางหนีเนี่ยมุ่งหน้าตำบลทานน้ำทิพย์
สาเหตุตั้งเอาไว้สัก สองสาม ประเด็นครับ

หรือสามเป็นเรื่องของชู้สาว
ล่าสุดครับเมื่อสักครู่นี้มีรายงานเข้ามานะครับ
บอกว่าตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว

พอรู้ตัวแล้วก็จะนำไปสู่การจับกลุ่มได้อย่างแน่นอน
อีกไม่นานได้ตัวเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปฮะ